อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ร้อยเอ็ดครับรถกระบะบรรทุกผลไม้มาเทกระจาดเหมือนกัน
แต่ปรากฏนี่ฮะแตงโมเกลือนเลยนะ เป็นถนนสายแตงโมเลย โอ้โห
แต่คนขับไม่เป็นไรเลยพี่ปุ้ย โอ้ดูสภาพรถไม่เป็นไรอะไรเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรเลยฮะแต่ว่าแตงโมเนี่ยเป็นเยอะอยู่ฮะ
นี่เหตุเกิดบนถนนสายร้อยเอ็ดเมืองสวงนะครับบ้านโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
มันจะเป็นถนนสองเลนนะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างขยายพื้นผิวจราจร
กระบะเขาเนี่ยบรรทุกผลไม้มาเยอะเหมือนกันพลิกตะแคงแบบนี้เลย
นี่จะเห็นมีแตงโมมีกล้วยด้วยนะ สภาพรถของเขานี่เพลาขับขาดเลยครับ
เพลาล้อหลังก็หลุดพังเสียหายไป ส่วนคนขับชื่อพี่บุญร่วม
พี่บุญร่วมอายุห้าสิบปีแกไม่บาดเจ็บเลยไม่มีรอยอะไรเลยนะ
กู้ภัยก็ช่วยกันเก็บผลไม้เปลี่ยนถ่ายให้กับรถของญาติพี่บุญร่วม
ใช้เวลาอยู่สักสามสิบนาทีคุณผู้ชมก็เปิดถนนให้รถวิ่งได้ตามปกติครับ
ถามพี่บุญร่วมคนขับกระบะแกเล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุ
ไปซื้อผลไม้ที่ตลาดพันวีอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
ก็บรรทุกผลไม้จะเอาไปขายที่อำเภอสุวรรณภูมิ แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุนี่สิ
รถแกเสียหลักเพราะว่าถนนมันลื่นด้วยฮะฝนเพิ่งจะตก
รถก็เลยถลายพลิกตะแคงเทกระจาดแตงโมทั้งคันเลย
ยังเคราะห์ดีที่แกไม่บาดเจ็บแต่แกมีของดีนะ

แกเชื่อแบบนี้พี่ปุ้ยว่าอาจจะเป็นหลวงปู่เหรียญรุ่นแรกครับ

ทำให้แกแคล้วคลาดปลอดภัยราวกับปฏิหารแบบนี้เลย

เออหลวงปู่เหรียญรุ่นแรกนะครับ
ก็ทำให้แตงโมเนี่ยเสียหายไปแต่แกไม่เป็นอะไรเลยนะ
ยังไงขับรถช่วงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ

นี่ไงดูสภาพถนนสิคะเปียกแฉะแบบนั้นนะคะ